คราวนี้ผมก็มีอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ที่นำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะครับ
และในโลกออนไลน์กำลังพูดถึงอย่างมาก
เพราะเป็นคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นสารวัตรโจ้
ชักปืนออกมาข่มขู่รถคู่กรณีเพราะว่ามีการขับปาดหน้ากัน
และประโยคเด็ดของผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโจ้คือ
ถ้าเป็นกลางคืนจะฆ่าให้ตาย
ไปติดตามคลิปเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ
ผมไม่ได้ปาดพี่ หางเปรี้ยวมากเหรอ กูสาวโจ้นะ
อย่าอย่าเปรี้ยวเลยขับรถเปรี้ยว แรงมากเหรอวะ ไม่แรงพี่ แรงมากเหรอ อย่านะ

ครับก็เป็นกรณีที่หลังจากที่ผู้ชายลงมาจากรถนะครับ

เป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่ง
เหตุการณ์การโต้เถียงกันบริเวณกลางถนนย่านพระรามสาม
แล้วก็ชายคนขับเดินลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธปืน

โดยผู้ชายคนนี้ก็พูดจาด่าทอนะครับข่มขู่รถคู่กรณี
บทพูดสั้นเมื่อสักครู่นี้ย้ำอีกครั้ง
ก็อย่างเช่นคุณเปรี้ยวมากเหรอรู้ไหมว่าผมสารวัตรโจ้
เดี๋ยวกระทืบซะเลยนี่คือบางส่วนบางช่วงบางตอนนะครับ
สาเหตุการโต้เถียงกันนั้นคาดว่าเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันนี่แหละครับ
ด้านเจ้าของคลิปหรือว่านายกิติศักดิ์แซ่หว่องอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับ
เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งยอมรับว่าขับรถปาดหน้าจริง
แต่มีเหตุผลที่ต้องปาดใครผิดหรือถูกก็พร้อมยอมรับแต่โดยดี
แต่การที่คู่กรณีเนี่ยถืออาวุธปืนลงมาข่มขู่แบบนี้ไม่สามารถยอมความได้
ส่วนที่คลิปถูกตัดจบลงเนื่องจากคู่กรณีนั้นยื่นมือเข้ามาบิดกุญแจรถแล้วก็ดึงออกไป
รวมทั้งยังพูดจาข่มขู่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนจะฆ่าให้ตาย
นี่คือสิ่งที่ทางด้านเจ้าของคลิปได้มีการให้ข้อมูลไว้นะครับ
เบื้องต้นก็อยู่ระหว่างการแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สนบางโพงพาง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นดำเนินการต่อไป